กระสุนปริศนาปีใหม่นะฮะแล้วคราวนี้นะมาตกมาใส่ผู้ชายคนนี้ไปหาปลา
พ่อของผู้เสียชีวิตตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็ไม่บอกว่า ค่ะ
หนึ่งไม่รู้ใครยิงสองไม่รู้คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่ะ
นี่แหละครับไปเจอร่างของนายเอกรัฐการินอายุห้าสิบขอไปฮะยี่สิบห้าปี
นอนจมกองเลือดอยู่ที่ท้ายเรือหางยาวช่วงค่ำของวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าก็ดื่มฉลองกันอยู่นะ
ของนายเอกรัฐบอกว่ามีคนบาดเจ็บให้ไปรับที่ท่าน้ำโขงนะครับ
บริเวณหาดบ้านดอนมหาวันที่เชียงของเชียงรายนั่นนะฮะ
ซึ่งฟังจากสำเนียงแล้วน่าจะเป็นคนลาวนะฮะเป็นชาวลาว
ส่วนสาเหตุที่เพื่อนโดนยิงเขาไม่ทราบครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงด้วยนะฮะ
ถามใครก็ไม่มีใครรู้ช่วงปีใหม่เสียงปืนเสียงพลุเสียงประทัด
มันดังปนกันไปหมดฮะเขาบอกแบบนั้นขณะที่นายเล็กการิน
พ่อของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าเพื่อนที่ทำงานโทรมาบอกเขา
บอกลูกโดนยิงนะนะฮะได้รับบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลนู่น
พอไปถึงนะฮะก็หมอกำลังปั๊มหัวใจเลยแต่ลูกก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ในสภาพที่หัวไหล่ขวาเนี่ยมีรอยกระสุนฮะใบหน้ามีแผลฟกช้ำดำเขียว
พ่อบอกเสียใจไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับลูกผม
ตอนนี้อยู่ระหว่างผลชนสูตรครับรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลเชียงราย
เพื่อจะได้ทราบแน่ชัดว่าจริงแล้วลูกชายเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
แต่เบื้องต้นเพื่อนของลูกชายบอกว่าลูกเนี่ยโดนยิงจากฝั่งประเทศไทยนะ
แล้วก็ข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะครับ
ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยทำงานรับจ้างแล้วบางครั้งก็ไปหาปลาก็ไปกับเพื่อนบ้างแหละ
นะแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรให้ให้ต้องกลุ้มใจครับ เสียใจครับก็โอ้โหเป็นไปเป็นมาจะได้หนูกำลังจะนอนรับ
เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกโดนยิง ผมก็ถามว่าเจ็บนักก็ว่านักอยู่ ผมก็รีบไปโรงพยาบาลก็ไปเจอกับลูกหมอ ปั้มหัวใจอยู่
แต่ว่ามันเสียชีวิตตั้งแต่เพศไปแล้ว